คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เป็น ค่ำคืนแห่งความสุขในงานฉลองวิวาของคุณปอยต ค่ะ
ที่บ้านอาจ้อจังหวัดภูเก็ตก็บ้านของฝ่ายชายเขา
ไม่ได้คุณผู้ชมค่ะมีแต่คนสวยคนหล่อนะคะเจ้าสวยเนี่ยยืนหนึ่งอยู่แล้วเรียบหรูดูแพงทุกจุดอยู่แล้ว
แต่ที่น่าโฟกัสไม่แพ้กันคอสตูมเพื่อนซุปตาแต่ละนางที่มาร่วมแสดงความยินดีจ้ะ
บอกเลยว่าเลิศนะคะตัวแม่ในวงการบันเทิงของเรามาเริ่มกันที่พี่อ้ำพัชราภาเลยดีกว่า
แม่หยิบเดรสสียาวโทนน้ำตาลนะเออตัวยาวสีน้ำตาลนี้แล้วจะบอกให้นี่เป็นแบรนด์ดังของสเปนระดับโลกนะ
โอคุตูนะดิฉันเช็คราคามาแล้วประมาณเก้าหมื่น เออนะคะสวยมากคุณผู้ชมค่ะ อุ้ยเกือบแสน
เพื่อนน้องสาวสุดซีเมพิชชนาธมาในชุดสีฟ้าฟูฟ่องเดทแบบฟูอลังการนะคะ
บอกเลยว่ามงลงแบรนด์ของโอ๊ตกูตูจะบอกงี้แบรนด์นี้เมาส์นิดหนึ่ง
แต่ว่าตัดเป็นชุดลาตีก็มีเหมือนกัน
ลดมากรับดอกไม้ได้แล้วจะเป็นยังไง

ได้อีกแล้วช่อที่เท่าไหร่คะซิส ร้อยเก้าสิบเก้า
นี่ช่อที่ ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ยังไม่ได้เลิกแต่งสักที
แต่นิด สำหรับคนที่เมาส์มอยว่าคุณเมย์ รอบนี้แหละรอบนี้

ชีก็มาบอกแล้วนะว่าเป็นธีมของเพื่อน
เจ้าสาวเนี่ยระบุมาเลยบอกว่าขอเป็นงานเพชรแล้วก็ชุดราตรี

สวยทุกคนนอกจากนี้ค่ะสองสาวคนนี้ผ่านไป

เรสเกาะอกสีเทาเรียบหรูออร่าฉ่ำค่ะ

หุ่นคุณแม่ลูกสองคุณดูสิเว้าข้อกับแจกันนะฮะ ส่วนสองนาง แบบตัวแม่ก็มาพี่ ลูกเกดเม ธานีนะฮะ จริงสวยมาก เกดพี่ซินดี้
นี่เขียวมรกฏมาเลยพี่ ซินดี้แหวกอกสับๆกันมาเลยจ้า โอ้
เรสสีแดงสไตล์สายฝอบอกเลยว่าปังสมมงทุกงาน